ไปดูสีสันของตำรวจกันบ้างดีกว่า
ธรรมดาตำรวจแหมจะวิ่งจับโจรอย่างเดียวก็ไม่ใช่
ต้องทำหน้าที่สร้างความสุขให้ประชาชนในทุกด้าน
ก่อนหน้านี้ก็มีคลิปเหมือนกันนะ ใช่ เออมีคลิปออกมาเหมือนกัน นะ
เรื่องของตำรวจที่ออกไปเต้นออกไปร้องเพลงให้ประชาชนได้มีความสุขกัน
คราวนี้มาดูตำรวจที่โรงพักที่จังหวัดขอนแก่น
ทั้งร้องทั้งเต้นทั้งเป่าแคน

อย่างนี้ อย่างนี้อย่างนี้
เป่าแคนร้องรำสนุกสนานกลางโรงพักเลย
เพื่อให้ประชาชนที่มาใช้บริการนั้นมีความสุขด้วยนะครับ
โอ้ยได้ใช่ใส่เราได้แค่นี้ ได้แค่นี้

มีเป่าแคนมีรำแคนนะฮะ
โอ้โหประชาชนดูคนในโรงพักสิคุณ

ผู้เท่าผู้แก่ด้านหลังก็ปรบมือกัน
บางท่านก็ลุกขึ้นมารำแบบนี้เลยนะครับ

คลิปนี้ชาวเน็ตแห่แชร์กันมากในโลกโซเชียล

ขอบคุณด้วยที่เอาคลิปดีมาเผยแพร่แบบนี้
เป็นคลิปที่คุณตำรวจกำลังยืนเป่าแคน

ทำเพลงหมอลำกันอย่างสนุกสนาน
ผู้โพสต์ระบุข้อความไว้แบบนี้คุณ
หมอลำมาติดต่อราชการ

รองภูมิกับการสอบสวนสถานีตำรวจภูทร

คืนความสุขให้ประชาชนซะเลย
แหมรองภูมิกับเป่าเองเลยค่ะ

ก็ทราบว่าชายคนนี้ที่มาติดต่อเป็นหมอลำ
ซึ่งตัวเองท่านรองเองก็เคยเป่าแคนมาก่อน
ก็เลยตกลงกันว่ามาลองเป่าแคนมาร้องหมอลำกันไหม อา
เออนะครับก็กลายเป็นประเด็นนี่แหละฮะ
ที่มีการร้องทั้งร้องทั้งเป่าแบบนี้

ที่เจอเรื่องเครียดในโรงพักกันมามากโขแล้วนะฮะ

ก็ลุกขึ้นมาร่วมลำวงอย่างสนุกสนานนะครับ
เรียกว่าสร้างความบันเทิงสร้างความสุข
อีกวิธีหนึ่งผมว่านะหลังจากนี้นะ
ก็คงจะเป่าแคนแบบนี้อยู่บ่อยในโรงพัก

คุณยายลืมทุกข์เลยก็มีความสุขกันต่อไปนะฮะ
ส่วนคุณยายดาวนี่ก็มีความสุขในการรำแคน

แหมเดี๋ยวไว้เจอของผมซะก่อน

นะฮะไปก่อนนะฮะก็เป็นสีสันสร้างความสุขให้แก่ประชาชนนะครับ ค่ะแต่